มีข่าวสลดเกิดขึ้นที่ย่านรามคำแหงนะคะ

เด็กหญิงวัยสิบสามปีตั้งท้องได้หนึ่งเดือน
ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการกระโดดลงมาจากชั้นสิบสองเสียชีวิต
แม่เนี่ยเห็นศพลูกแล้วคือร้องไห้แทบขาดใจ
เพราะว่าแม่เนี่ยเห็นตั้งแต่ช็อตที่ลูกยืนอยู่ริมที่จะกระโดดแล้ว
แต่ว่าแม่ห้ามไม่ทันแล้วสุดท้ายลูกก็เสียชีวิตค่ะ
ไปดูวินาทีที่แม่ต้องมารับศพลูกเนี่ยค่ะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่สิบหกนี้
แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยค่ะทางครอบครัวก็มารับศพน้องพิงกี้นะคะ

เป็นนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านรามคำแหงค่ะ
แม่เนี่ยเอาแต่ร้องเรียกชื่อลูกแล้วก็ร้องไห้แทบขาดใจ
กระโดดลงมาจากระเบียงบันไดหนีไฟชั้นสิบสองของคอนโด

แล้วก็ส่งรูปภาพตัวเองชูสองนิ้ว
แล้วก็ภาพขาลักษณะนั่งอยู่บนขอบกำแพง

พอเพื่อนเห็นรีบมาหาที่คอนโดเลย

บอกว่าเมื่อสองวันก่อนเนี่ยนะลูกเนี่ยคือน้องพิงกี้เนี่ย
โดนเพื่อนโดนผู้ชายประมาณห้าถึงหกคนเนี่ย
กักขังหน่วงเหนียวเอาไว้ที่บ้านพักแถวคลองตัน
แล้วตำรวจไปช่วยเหลือเอาตัวน้องพิงกี้ออกมา
ปรากฏว่าน้องพิงกี้เหมือนกับโดนมอมยา
แม่ก็พาลูกไปตรวจร่างกายปรากฏว่าโดนล่วงละเมิดค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้จับตัวคนร้ายได้สองคน
ที่เหลืออีก สามสี่ คนเนี่ยยังหลบหนีอยู่เลยนะคะ
ซึ่งแม่ก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
คือเพื่อนบ้านเองก็เล่านะคะว่าจริงน้องก็มีเพื่อน
ก็ชอบออกไปเที่ยวกับเพื่อนสองสามวันกลับมาที

ครั้งที่เกิดเหตุเนี่ยเหมือนมีปากเสียงกันก่อนทะเลาะกัน

แต่แม่บอกว่าลูกน่าจะเครียดเพราะว่า